ให้เยอะอะนะฮะ
เราก็จะดำเนินรายการกันอย่างนี้แหละตลอด

แต่ทำไมเวลาผมไม่มาพวกคุณไม่ใส่กัน
ฮะ ใส่ฉันก็ใส่แต่ว่าใส่

หายใจไม่ออกไม่ได้จะง่ายดำเนินรายการก็ต้องพูดอยู่แล้ว
หลังจากที่ คนติดเชื้อเพิ่มขึ้นก็ใส่
พี่คนติดเชื้อแค่นี้เห็นไหมล่ะ
อย่างที่เมื่อวานบอกเห็นไหมเดี๋ยวจะมีกลุ่มแบบทองหล่อบอกเห็นป่ะ
ปรากฏว่าเขาเมื่อวานเขาก็ออกมาเปิดเผยตัวเองแล้ว
ว่าเขาไปไหนมาไหนเป็นกลุ่มแบบว่ากลุ่มซุปเปอร์คาร์

เดี๋ยวแล้วที่เพิ่มหกสิบกว่าคนที่มาจากไหน พี่เขาหกสิบ
นั่นคือที่แจ้งที่ตรวจแล้วแจ้ง
แต่คราวนี้มันก็ยังมีที่แบบว่ายังไม่ตรวจ
ค่ายมวยก็ยังไม่ได้ตรวจทั้งหมดนะ

ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พุ่ง หกสิบ รายนะครับ
ก็คือทั้งในผับ แล้วก็คุณผู้ชมที่ไปดูที่สนามมวยเนี่ยนะฮะ

คือในแพทย์สุวรรณชัยอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
แถลงสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยว่า
วันนี้เนี่ยไปพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นหกสิบรายนะครับ

ที่แรกสูงถึง สี่สิบสาม ราย โดยเกี่ยวข้องกับสนามมวย สิบสอง รายครับ
เป็นคนที่ไปดูนั่นแหละวันนั้นนะฮะ
รวมถึงญาติญาติผู้ดูแลค่ายมวย
เจ้าหน้าที่ทำงานในสนามมวยจากสนามมวยลุมพินีราชดำเนินแล้วก็จิตเมืองนนท์
รวมผู้ที่ติดเชื้อเกี่ยวข้องกับสนามมวยทั้งหมด
ตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบสองรายนะครับ

นั้นนี่เป็นห้าสิบสองรายนะฮะ ล่าสุด
ส่วนผู้เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงจำนวน สิบสี่ รายนะครับติดทั้งผับทั้งผู้มาใช้บริการ
แล้วก็ครบทุกตำแหน่งงานนะฮะเป็นผู้ที่สัมผัสใกล้ชิด
รวมแล้วเนี่ยติดเชื้ออยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด ราย โทษนะฮะสิบสอง ราย
เขาบอกมีพฤติกรรมเสี่ยงเนี่ยนะฮะดื่มสุราวงเดียวกันรับประทานอาหารร่วมกัน
เนี่ยก็คือรวมกันมาอย่างนี้นะ
เขาบอกว่าสำหรับกลุ่มที่สองนะฮะเป็นผู้ป่วยรายใหม่สิบเจ็ดรายครับ

มีประวัติเดินทางนะครับไปยังประเทศกลุ่มเสี่ยง
และบางรายเนี่ยเดินทางไปมากกว่าหนึ่งประเทศนะครับสัมผัสต่างชาติสามราย

แล้วก็ผลรอสอบสวนโรคเพิ่มอีกสี่ราย
ในจำนวนนี้นะฮะมีผู้สื่อข่าวหนึ่งรายครับ
ส่วนผู้ป่วยวิกฤตสามรายกลับบ้านแล้วสี่สิบสองราย
ยอดรวมเนี่ยสองร้อยยี่สิบเก้ารายครับ
แล้วก็แน่นอนนะฮะสำหรับ นายกิติพงศ์กิติกจรนะฮะ

บริษัทท่ากัศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่าทอทเนี่ย

เขาเองเนี่ยเดินทางกลับจากบาเซโรนาสเปน

พร้อมกับนักเดินทางประมาณ ห้าถึงหกร้อย คน
แต่ปรากฏว่ากลับไม่ได้รับการตรวจคัดกรองนะครับ
จากเจ้าหน้าที่ที่สนามบินสุวรรณภูมิว่า

ระบุว่ามีผู้โดยสารที่เดินทางมากัน ห้าหกร้อย คนนั้น
เขาบอกตนไม่แน่ใจนะครับว่าผู้โดยสารตรงส่วนไหน
เพราะช่วงเวลาดังกล่าวนั้นเชื่อว่ามีผู้โดยสารไม่มากขนาดนั้น
โดยเฉพาะผู้โดยสารขาเข้านะครับลดลง แปดสิบสอง
เหลือเพียงวันละหนึ่งหมื่นคนเท่านั้น
ส่วนขั้นตอนการตรวจคัดกรองนะครับก็มีกล้องตรวจวัดอุณหภูมิทุกจุด
หากไม่มีไข้ก็สามารถเดินผ่านไปได้เลย

ว่าปกติแล้วเนี่ยระบบคัดกรองทุกประเทศที่จะเดินทางมาประเทศไทยนั้นมีการคัดกรองตั้งแต่ต้นทางอยู่แล้ว
ก่อนหน้านี้นะครับได้ขอความร่วมมือทุกสายการบินงดออกตัว
หากผู้เดินทางไม่มีใบรับรองแพทย์ที่ตรวจมาไม่เกินสามวัน

และก่อนเดินทางนั้นก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิซ้ำ
ส่วนที่ประชาชนเข้าใจว่ามีการคัดกรองเข้ม
โดยต้องมีเจ้าหน้าที่ใช้เครื่องตรวจวัดอุณหภูมิแบบมือถือไปยืนรอทุกคน
ทุกเที่ยวบินนั้นไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับ
หากไม่ใช่สี่ประเทศที่ไทยนั้นประกาศ
ให้เป็นพื้นที่ติดโรคติดต่ออันตราย

ทั้งหมดนั้นจะผ่านมาตรการคัดกรองเดียวกัน
คือผ่านการวัดอุณหภูมิที่จุดตรวจคนเข้าเมือง โดยเครื่องวัดอุณหภูมิที่ไทยใช้นั้นเป็นเครื่องอัตโนมัติตรวจจับความร้อน โดยลิงก์สัญญาณนะฮะกับภาพกล้องที่ใช้จับภาพคนณจุดตรวจคนเข้าเมือง ไม่ได้ใช้เครื่องวัดอุณหภูมิแบบมือถือไปวัดรายคน

แต่ตอนนี้ปัญหาคืออย่างมาเลเซีย
เมื่อวานเราจะเห็นว่าที่สงขาก็เริ่มมีการติดกันแล้ว
เพราะว่าแรงงานไทยที่แบบไปทำงานมาเลเซีย
เขาก็เริ่มทยอยกลับบ้านกันมาพอสมควร
แล้วถึงขนาดเราจะต้องคิดกันถึงขนาดว่า
เราจะต้องปิดด่านพรมแดนทั้งหมดหรือเปล่า
เพราะว่าการปิดด่านพรมแดนทั้งหมดเนี่ย
มันก็มีการที่แบบเขาจะเดินเข้าเดินออกกันได้
ด่านพรมแดนมันถึงเวลาที่จะปิดหรือยัง
อันนี้คือคำถามที่เกิดขึ้นอีกหนึ่งคำถามนะครับ

ธรรมเนียบเนี่ยแทบอยู่ไม่ติดกันเลยนะ
หลังจากที่แบบว่ามีข่าวว่า
ตำรวจนะฮะพันธุ์ตำรวจตีสังกัดสสสามบกสสบชน

โดยพันธุ์ตำรวจตีเนี่ยนายดังกล่าวเนี่ย
ได้เดินทางไปเที่ยวย่านทองหล่อกับร้อยตำรวจเอกฮะ
ที่พบว่าติดโควิดสิบเก้าก่อนหน้านี้แล้ว
ซึ่งพันธุ์ตำรวจตีก็ตอนนี้แน่นอนว่าติดโควิด สิบเก้า ไปที่เรียบร้อยแล้ว

เนื่องจากว่าโอเคล่ะตำรวจนายนี้
เป็นเหมือนแบบว่าเป็นคนรถนำเป็นตำรวจติดตามเป็นรถนำ
แต่ไม่ได้นั่งรถคันเดียวกับรัฐมนตรีนะฮะ
ไม่ได้นั่งรถคันเดียวกับรัฐมนตรีแต่แน่นอนว่ารัฐมนตรีเอง

นั่นก็คือรัฐมนตรีอุตมะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ย
ซึ่งเมื่อวานนี้คุณอุตมะนะฮะสาวนายนเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
เมื่อวานนี้คุณอุตมะเนี่ยเก็บตัวตลอดทั้งวันเลย
คุณธนกรวันบุญคงชนะ
ซึ่งเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ย
เปิดเผยว่าสำหรับผลการตรวจเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของนายอุตมะสาวยานนท์สาวนายนเนี่ยนะฮะ

ผลการตรวจออกมาว่าไม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
แต่ในขณะเดียวกันเพื่อความสบายใจ
มันก็ยังต้องกักตัวอยู่สิบสี่วันอย่างที่บอกว่า

ลีเดียตรวจครั้งแรกก็ไม่ได้จะเจอนะฮะแล้วก็
แต่ลิเดียไม่ได้ตอนแรกไม่ได้ตรวจเลยยังไม่ได้ตรวจ
ลิเดียไปตรวจ ทีเดียวจากนั้นเขารอเขารอเขารอเวลา หลังจาก

ใช่แต่ว่าไอ้ที่แน่มันมีคนหนึ่งที่ไปตรวจแล้ว
ครั้งแรกไม่เจอเนี่ยแล้วถึงไปเจอคือเซียนมวยคนหนึ่ง

ใช่คือตอนแรกไปตรวจเนี่ยก็คือปกติดีผลเนี่ยเป็นลบไม่ได้เป็นบวก
เขาก็โอเคทุกอย่างก็ปกติปรากฏว่าวันรุ่งขึ้น
เริ่มมีอาการเป็นไข้ เริ่มมีอาการแบบว่าเป็นหวัด
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ไข้ขึ้นสูงปวดเมื่อยตามตัว

ไม่กี่วัน ปรากฏติดแค่สอง วันเอง สองวัน
แต่ในขณะเดียวกันวันนี้อธิบดีกรมควบคุมโรค
เขาก็เปิดเผยนะฮะถึงสถานการณ์ผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย
ตอนนี้มันหนักเลยจริงคือสนามมวย
สนามมวยเนี่ยทำยอดสูงมากนะฮะ
สนามมวยเนี่ยตอนนี้ทำยอดสูงมากกับผับแถวทองหล่อ
ซึ่งพบว่าจากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ได้รับรายงานว่าผู้ป่วยรายใหม่ในกลุ่มผับ

เรียกได้ว่าติดเกือบทั้งผับพี่
ในกลุ่มผับเนี่ยใช้คำว่าติดเกือบทั้งผับ
พ่อครัวพิธีกรรองผู้จัดการ
แคทเชียร์คนเที่ยวแล้วก็แฟนของคนเที่ยว
จากย่านทองหล่อสุขุมวิทย์นะฮะสวนหลวงรามคำแหง
ซึ่งรวมแล้วพบว่าผู้ที่ติดจากผับเนี่ยห้าสิบเจ็ดคน

นอกจากนี้ ยอดมาจากไหนอีก

สนามมวยเนี่ยจำนวนห้าสิบสองคน
ที่ตอนนี้มีการตรวจแล้วนะเขาถึงขนาดบอกว่า

ให้ไปให้กลับไปที่สนามมวยอีกไปตรวจกันอีกทีนึงไหม
เดี๋ยวจะมีการตั้งโต๊ะตรวจที่หน้าสนามมวยเนี่ยนะฮะ
ซึ่งพบว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยมีตั้งแต่เซียนมวย

หลังจากนั้นปุ๊บเราก็จะเห็นห่วงโซ่เลย
ห่วงโซ่มาแล้วก็เลยเซียนมวยก็เริ่มไป
ผู้จัดเจ้าของค่ายครอบครัวผู้ใกล้ชิด
ผู้สื่อข่าวเขาพบตั้งแต่วันที่สิบสี่มีนาคม
แล้วก็ปริมาณของผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างน่าใจหาย
ใช้คำว่าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ

คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อว่าผู้ป่วยเนี่ยรวมกันเกินร้อย

ผู้ป่วยรายใหม่ที่พบสามในสี่ยังคงอยู่ในวงจำกัด
แล้วก็ทราบที่มาว่าทราบแหล่งการติดเชื้อมาว่าจากไหน
โดยสัมพันธ์กับสนามมวยสนามบันเทิง
แล้วก็ส่วนใหญ่ผู้ป่วยรายใหม่ที่พบเนี่ย
ก็ไม่ได้อยู่ในสองกลุ่มคือไม่ได้อยู่ในในย่านทองหล่อ
ไม่ได้อยู่ในผับหรือไม่ได้อยู่สนามมวย
แต่ก็ยังเดินทางมาจากต่างประเทศ
แน่นอนว่าวันนี้คนที่ยังเดินทางมาจากต่างประเทศ
ก็ถือว่าน่ากลัวพอสมควรนะครับ
เพราะฉะนั้นอย่างที่เราบอกกันว่า
ทุกคนที่มารับการตรวจและอยู่ในเกณฑ์เสี่ยง
ภาครัฐจะไม่คิดค่าบริการอันนี้ขอขอย้ำอีกนิดนึง

ภาครัฐจะไม่คิดค่าบริการอย่างไรก็ตามนะฮะ
สิ่งสำคัญที่สุดของผู้สัมผัสหากยังไม่มีไข้

หากคุณยังไม่มีไข้ไม่มีอาการยังแพร่เชื้อไม่ได้
เชื้อจะออกมาจากสารคัดหลัง
ซึ่งเราจะได้ยินคำว่าสารคัดหลังกันตลอดเวลาอยู่แล้ว
ไอจามแคะจมูกล้วงจมูกนะครับ
ผู้ที่กังวลต้องตั้งสติก่อน

ป้องกันตนเองด้วยการสวมหน้ากากหมั่นล้างมือแยกเครื่องใช้
ตราบใดที่ยังไม่มีไข้โอกาสแพร่เชื้อเนี่ยมันยังต่ำอยู่พี่
ถ้าคุณยังไม่มีไข้เขากำลังจะตอบว่า
โอกาสแพร่เชื้อของคุณยังต่ำยังต่ำเลยแหละ
ส่วนผู้ที่ได้รับการตรวจแล้วเป็นลบ
แต่มีความเสี่ยงสัมผัสยังสามารถตรวจพบเชื้อภายหลังได้นะฮะ
ไม่ใช่ตรวจครั้งเดียวปุ๊บแล้วมันจะตรวจไม่เจอแล้ว

การรีบตรวจแม้ว่ายังไม่มีไข้ก็ต้องตรวจซ้ำอยู่ดี
พี่เข้าใจป่ะสมมุติอย่างวันนี้พี่จะไปตรวจ
พี่ยังไม่มีไข้เราวาดเข้ามาเมื่อกี้สามสิบหกกว่าไม่มีไข้
ยังไงพี่ก็ต้องตรวจซ้ำกันครั้งที่สองอยู่ดี
สู้มันก็อันนี้เข้าใจนะฮะว่า
คุณต้องรอถึงเขาบอกว่ากักตัวมันสำคัญ
คือกักตัวยังไงกักตัวให้มันมีไข้ให้มันมีอาการก่อน
แล้วคุณไปตรวจมันจะเจอมากกว่านะครับ
เมื่อถามถึงผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ย
แต่แน่นอนว่าคนเก็บตัวมันไม่ค่อยเก็บกันไง

เพราะว่าถ้าสมมุติวันนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวคุณจะเจออีกกลุ่มนึง
ถ้าอีกกลุ่มนึงเนี่ยนะมีแต่พวกไฮโซทั้งนั้นเลย

โซนะหมายถึงว่าเป็นพวกกลุ่มลูกหลานไฮโซอะ
อีกหนึ่งกลุ่มเดี๋ยวไม่รู้จะเจอกันเร็วนี้แหละ นะฮะ
ซึ่งเขาบอกเลยว่าไอ้พวกเก็บตัวกลุ่มดังกล่าวเนี่ย
ขอบอกไปเลยว่ากรุณาเก็บตัวเถอะฮะ
ผู้ป่วยจากสนามมวยตอนนี้มันไม่ใช่อยู่แค่ในกรุงเทพพี่
ผู้ป่วยจากสนามมวยตอนนี้เข้าไปถึงไหนกันแล้ว
เชียงใหม่ก็เยอะขอนแก่นก็เยอะ

สุโขทัยก็ไม่ได้น้อยนครราชศรีมาก็เกิดขึ้น
กาลสินร้อยเอ็ดล่าสุดนนทบุรีก็มีแล้ว
เพราะฉะนั้นผู้ป่วยจากกลุ่มมวยตอนนี้
เขากระจายกันไปค่อนข้างจะเยอะพอสมควร
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องอยู่ที่
ใช้คำว่าสามัญสำนึกได้ไหมคุณจะต้องเก็บตัว
คือต้องให้พี่เหมียวอ่านอันเนี้ยของพี่เหมียวอันเนี้ย ยังไง

เดี๋ยวขอไปดูที่ยอดทั่วโลกก่อนนะคะ
ว่าตอนนี้ก็ไป สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนแล้วนะคะ

ประเทศจีนยังคลองอันดับหนึ่งที่ติดเชื้อคือ แปดหมื่น

และอีหลานนี่คือมามืดมากไม่หยุดเลย
เพิ่มขึ้นเรื่อยตอนนี้เขาเป็น หมื่นเจ็ดพัน แล้วนะคะ
ส่วนคุณหมอเนี่ยออกมาบอกว่า

หมอทำงานหนักอยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อคุณ
ขอคุณอยู่บ้านเพื่อพวกเรา
คนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
คุณยังไม่ติดแต่คุณกักตัวเองไว้เถอะ
สิบสี่วันเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนนานจริงมันก็ไม่นานนะ
จากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ซึ่งปัจจุบันพบว่า ผู้ติด
เชื้อกลุ่มก้อนจำนวนมากทั้งจากสถานบันเทิงสนามมวยซึ่งแพทย์
ผู้เชี่ยวชาญออกมาแนะนำให้เลี่ยงการไปในพื้นที่เสี่ยง ที่
มีการรวมตัวของคนจำนวนมากในที่แออัดตามที่เสนอข่าวไป
นิดเดียวก็ได้บอกว่าได้โพสต์ภาพบรรดาคุณหมอบุคลากรทางการ
แพทย์ที่ถือป้ายข้อความนี่ค่ะหมอทำงานหนักที่โรงพยาบาล
เพื่อคุณเนี่ยนะฮะตามนี้ขอให้คุณพักอยู่ที่บ้านเพื่อเราพร้อม
กับข้อความแนะนำให้ทุกคนลดการไปแหล่งชุมชนผับบาร์สนามมวย
หรือหากเลี่ยงไม่ได้ต้องสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆหาก
คนอื่นหนึ่งเมตรและไอจามปิดปากปิดจมูกไอใส่ข้อพับข้อศอก
อย่าไอใส่มือไงเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อ หลังจากที่
เพจดังกล่าวถูกภาพดังกล่าวถูกแชร์ออกไปชาวโซเชียลเข้ามาให้
กำลังใจคุณหมอจำนวนมากพร้อมกับขอบคุณที่ต่อสู้กับโรคนี้เพื่อทุกคน
ข้อความที่ระบุว่าเนี่ยนะฮะตามเนี้ย ที่ยุโรปบางประเทศนั้นมี
มาตรการให้ประชาชนอยู่กับบ้านให้มากที่สุด สถานที่ต่างๆถูก อืม
สั่งปิดจะออกจากบ้านต้องมีเหตุผลจะออกมาเที่ยวเล่นปาร์ตี้โดน
จับเลย อ่าที่อิตาลีเนี่ยปรับกันถุยน้ำลายใส่ตำรวจด้วยเถอะปรับ ไม่ได้เลย
หนึ่งคือมาโรงพยาบาลให้น้อยที่สุดกลุ่มโรคประจำตัวทั้งหลาย
ที่เป็นผู้สูงอายุที่เหลือยาอยู่รอสักสองอาทิตย์โทรไปเลื่อน
นัดก่อน บางโรงพยาบาลส่งให้ทางไปรษณีย์ได้ก็ดี หรือว่าให้ลูก
หลานนั้นมารับแทนเด็กที่ฉีดวัคซีนทำตามคำแนะนำคือน้อย
กว่าหนึ่งขวบควรมาฉีดตามนัดแต่เกินนั้นขอรอไปก่อนดีกว่าแล้ว
ข้อสามญาติพี่น้องที่จะมาเยี่ยมผู้ป่วยลดลงนะคะเอาเท่า
ที่จำเป็น คนที่มีอาการไอเล็กน้อยอย่างไอคันคอมีน้ำมูก
ปวดปวดเมื่อยโดยเฉพาะที่ไม่มีความเสี่ยง คุณอาจจะเป็น
หวัดเฉยยังไม่ต้องมาพักอยู่บ้านก่อนฝากถึงบริษัททั้งหลาย
ที่ไม่มีความเสี่ยงหรือว่าต้องกักตัว สิบสี่ วัน เพราะมันเป็นการเพิ่มภาระให้
คุณหมอ ตอนนี้เขาต้องการอันนี้เพื่อเพื่อจะเดินทางใช่ไหมเพื่อจะไม่ต้องถูก ไม่ต้องให้
เดินทางเยอะอะคือเขาบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือโอเคแหละ
เราก็เริ่มเห็นคนหลายคนออกมาเรียกร้องให้ปิดประเทศเพราะเมื่อคุณปิด
จะน้อยลงอย่างที่เมื่อวานนายกก็ถามกลับมาไงถ้าสมมุติเขาสั่ง
ปิดแล้วจริงเนี่ย คนไทยพร้อมกันจริงไหม เขาถามกลับมาแล้ว
ว่าทุกอย่างปิดหมดเนี่ยคนไทยพร้อมกันจริงไหม เอาเอาพวกสิบ
วันก่อนทำได้ยังเนี่ย อืม ก็เห็นเล็ดลอดออกมานะ แต่วันนี้มี
จะใช้เวลาสักนิดนึงนะฮะแต่เราลองไปฟังกันดูฮะ โอ้โหหนวด
ทางต่างนะครับ ถือเป็นกำลังใจที่ สำคัญสำหรับผม
และเดียทั้งคู่ที่เราจะสู้กับไวรัสนี้ครับ ต่อไป
ขออนุญาตอัดคลิปสั้นๆให้ทุกคนดูนะครับ
เพราะว่ามีการถามถึงสภาพจิตใจสภาพร่างกาย
และความรู้สึกในปัจจุบันนี้นะครับ
อาการของผม มันเป็นยังไงบ้างในตอนนี้
และในช่วงที่ผ่านมาตลอด หกเจ็ด วันที่นอนโรงพยาบาลนี้
ก็จะบอกว่าเหมือนที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปในข่าวว่า
ตั้งแต่แรกคือ อาการมันมันไม่ได้รู้สึกหนักมากนะ
มันก็เหมือนว่าเป็นไข้หวัด ปวดเมื่อยตามร่างกายบ้าง
ซึ่งก็สำหรับคนออกกำลังกายก็อาจจะเข้าใจว่ามาจากออกกำลังกาย

พอสมควรนะเขาก็พูดว่าอย่างที่บอกว่า
แรกเลยมันเริ่มจากการปวดเมื่อยก่อนเลยพี่
มันเริ่มจากการปวดเมื่อยสักพักนึง
คือเขาคิดว่าเออเราออกกำลังกายให้เปล่า

แล้วก็ชกมวยคือตอนนี้เทนไฟเทน เขาบอกเขาออกแล้วเขาก็จะเมื่อย
แล้วก็เลยคิดว่าเหมือนเดิม
หรือถ้าเคยตรวจแล้วอยู่ในกลุ่มเสี่ยง

การมีไข้เป็นตัวชี้แล้วก็อันตราย
แม้ไข้จะหายก็ไม่ควรดีใจ

หมอทั่วโลกยังไม่เข้าใจมันเลย
โอกาสที่มันจะกลับมามีไข้อีกมันมีโอกาสอีกนะฮะ
ถ้าไม่กินยาปล่อยให้มันหายเองอาจจะนานมาก

บางคนเนี่ยอาจจะเป็นเดือนเลยมันไม่แน่นอนนะ

เหมือนแบบว่าเหมือนอยากนวด

แล้วก็คือพยายามคุยกับคุณหมออยู่ตลอดเวลา
คุณหมอก็บอกว่าโอเคคุณหมอตอบไม่ได้จริงว่า

เพราะว่าไอ้โรคนี้มันเป็นโรคอุบัติใหม่จริง

ปรากฏว่าเมื่อวันก่อนมันกลับมาอีกแล้วไข้

ยาต้านไวรัสพวกนี้ประมาณสักสี่เม็ด
ก็เริ่มกินวันนี้เป็นชุดที่สองแล้ว
เมื่อคืนคุณแมททิวก็บอกว่านอนไม่หลับเพราะว่าจริงแล้วไอ้เรื่องของการปวดไหม
หรืออะไรคนที่ถามมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาปวดใจมากกว่าในกรณีที่เขาแบบไม่ได้เจอลูก
ไม่ได้เจอเมียของเขาเขารู้สึกว่าเขาทรมานใจตรงนั้น
แล้วก็พยายามจะเรียกร้องว่าให้คนไทยเองหรือทางภาครัฐเอง
ในกรณีของที่จะมีคนที่ไปพบปะกันแบบหมู่มาก
หรืออาจจะมีผับที่ยังแอบเปิดกันอยู่
ไม่เป็นไปตาม ระเบียบการที่มีการภาครัฐมีการประกาศออกมาให้ใช้ นะฮะ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขาก็บอกว่ายังไงแบบว่าเขาขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงให้กำลังใจเขา
เขายังฝากบอกอีกนะฮะว่าใครที่กักตัวครบสิบสี่วันอย่าเพิ่งชะล่าใจนะ
อย่าเพิ่งรีบกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยด้วยการไปเจอคนพวกมากมาย
เพราะว่าความน่ากลัวของโรคนี้คือควรหลีกเลี่ยงการไปอยู่ในที่ที่มีความเสี่ยง
อันดับแรกเลยนะฮะคนพลุกพ่านเพื่อลดการแพร่ระบาดของโรคนี้

ก็คือพอเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยที่คนมาเจอเขาเนี่ยเขากำลังจะบอกว่า
พอสิ้นเดือนนี้มันจะครบสิบสี่วันคือคนเนี่ยจะหลุดออกมาเยอะมาก
เพราะฉะนั้นคนที่สิบสี่วันนั้นน่ะ คนที่กักตัวเองในเคสของเขาเนี่ย คนที่กักตัวเองในเคส
วันนั้นจะหลุดออกมาสิ้นเดือนนี้จะเยอะเพราะฉะนั้นก็บอกสิบสี่วันมันก็ยังไม่แน่นอนนะ
เขาบอกว่าก็ออกไปได้แต่ว่าพยายามดูแลตัวเองหน่อยแล้วก็ดูแลคนใกล้ชิดด้วย
อย่างที่บอกว่าโรคอุบัติใหม่มันอาจจะเกินสิบสี่วันยังไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้คือเขาพยายามจะบอกว่าทั้งหมดมันคือโรคอุบัติใหม่
เพราะฉะนั้นอย่าไปไว้ใจอะไรไอ้โรคนี้
การคาดความเป็นไปได้ที่เป็นมาแล้วแต่ว่ามันอาจจะเปลี่ยนก็ได้
แต่สิ่งหนึ่งซึ่งถ้าคนได้ดูคลิปนี้จริงยาวประมาณสิบกว่านาที
จะมีจังหวะหายใจที่
ก็ใช่ไงคือเหมือนแบบ อยู่ที่ปอดมันลงไปที่ปอด

คือขนาดนอนอยู่เฉยแล้วก็ไม่ได้อะไรนะฮะ
ก็เหมือนกับมีอาการที่แบบรู้สึกดูรู้ได้ว่าเขาเหนื่อย
เวลาที่เขาพูดอะไรอย่างเงี้เหมือนต้องมีการแบบเฮือกหายใจ
คนที่ไปมวยที่เขาบอกว่าแรกเขาไม่เป็นไร
ที่เราดูคลิปกันเมื่อวานแล้วสักพักหนึ่ง
สามวันแล้วเขาบอกเขาหายใจเหมือนไม่อิ่มเขาใช้คำนี้
อ่า เหมือนต้องพยายามแบบ ต่อสู้ เพื่อหาหาอากาศหายใจ อืม อารมณ์เนี้ยว่าเพราะ ปอดมัน

แต่อย่างที่บอกว่าวันนี้มันก็มีนิมิตหมายที่ดีนะฮะ
เมืองอูฮันเนี่ยวันนี้เป็นศูนย์กลาง
ต้องยอมรับว่าอูฮันเนี่ยมันเป็นศูนย์กลาง
การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย
วันนี้ไม่พบผู้ป่วยรายใหม่เลย
ไม่พบผู้ป่วยรายใหม่ในวันพุธที่ผ่านมาเลย
ถือว่าเขาเฉลิมฉลองความสำเร็จกันมากเลยนะฮะ

ที่ไม่มีการพบผู้ป่วยรายใหม่กันอีกเลย
แล้วก็คณะกรรมการสุขภาพของมณฑลหูเป่ยเนี่ย
รายงานยอดผู้เสียชีวิตจากไวรัสประจำวันพุธ

อิตาลีตายกันวันละสี่ห้าร้อยนะฮะ
แต่จำนวนผู้ป่วยในอูฮันเนี่ยเอาตรง
ถามว่ามันยังลดลงไหมมันก็ยังไม่ได้ลดลง
ผู้ป่วยในอู่ฮั่นเนี่ยอยู่กันที่ ห้าหมื่น คนนะฮะ

แต่เขาก็เสร็จไปเขาเดิมเขา ติด ติดเนี่ย

ก็หาย ไปเยอะ ออกไปจากโรงพยาบาลเยอะแล้ว

พี่ได้หลายคนได้ดูไทยรัฐออนไลน์
ก็ไทยรัฐว่าถ้าหากประเทศไทยของเราเนี่ยไม่ชนะ
ในกรณีประเทศไทยของเราไม่ชนะในหนึ่งปีนะฮะ
เราให้เวลาหนึ่งปีเนี่ยคาดการณ์ประมาณเมษายน

ประเด็นถ้าเกิดประเทศไทยไม่ชนะ
เขาบอกเลยว่าคนไทยจะติดเชื้อโควิดทั้งหมดนะพี่เมียว

ในกรณีคนไทยไม่ชนะเนี่ยนะฮะ ฮะ ตอนนี้มันเท่าไหร่วะ
คือจะไม่มีอาการอยู่ที่ประมาณหนึ่งแสนหกหมื่นคน

แต่ในขณะเดียวกันเขายังย่อออกมาให้เราดูอีกว่า
ถ้ารักษาหายเนี่ยคือคือผู้มีอาการสี่หมื่นคนเนี่ย
จะรักษาหายประมาณ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบ คน
แต่จะมีการตายอัตราการตายเนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบคนนะฮะ
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยแล้วก็มาไล่กันว่า
กรุงเทพมหานครอย่างเดียวเนี่ยถ้าเราแพ้นะฮะ
กรุงเทพมหานครจะมีคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ย

จะป่วยน้อยอยู่ที่ประมาณ๑หมื่นหกพันคน

ป่วยมาก หนึ่งพัน คน
อันนี้คือที่เมื่อวานเขาสรุปกันมาฮะ แต่ผมว่ามากกว่านั้น ผม ว่ามากกว่านั้น
อันนี้คือการคาดคณีของเขาว่าหนึ่งปี
ในที่สุดแล้วเราก็ว่ากันไปนะฮะ
ท่านผู้ชมฮะวันนี้จากกรณีที่รัฐบาล
มีมติให้คณะสงฆ์สวดบทเจริญพระพุทธมนตร์

ที่เชื่อว่าเป็นบทสวดขจัดปัดเป่า
ภัยพิบัติโรคภัยไข้เจ็บ

ว่าคนอย่าออกไปกันเลย
แม้จะต้องไม่ต้องเข้าในโบสถ์เข้าใจไหมว่า

เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้เราผ่านวิกฤต

ล่าสุดพระมหาภัยวัน

เขาจะคิดแย้งเขาจะเป็นคนคิดแย้งตลอดอยู่แล้ว
สวดมนต์ไม่ช่วยขับไล่โรคระบาด
สมัยโบราณเก่าก่อนเริ่มต้น
แต่รัชกาลที่สองมาเป็นในปีพุทธศักราชสองพันสามร้อยหกสิบสามเนี่ย

ตอนนั้นรัชกาลที่สองสมัยราชการที่สองเนี่ย
สองสามหกสาม เกิดโรคห่าระบาด
คนในพระนครล้มตายมากกว่า สามหมื่น ชีวิตครับ

แม้แต่ภายในราชสำนักเองก็ยังอยู่เฉยกับวิกฤตครั้งนั้นไม่ได้
ก็มีการตั้งพระราชพิธีนะฮะ

มีการให้นิมนต์พระสงฆ์จำนวนห้าร้อยรูปเนี่ย

แล้วก็ประพรมน้ำมนต์

เป็นการแบบว่าคาดคณีทำขึ้น
ไม่ใช่พระพุทธเจ้าได้ตัดสั่งสอนเอาไว้
สำหรับการแก้ไขโรคภัยไข้เจ็บเช่นนี้
จึงได้คิดว่าขับไล่ผีเป็นการผิดอีกขั้นหนึ่งด้วย

เพราะโรคนี้ไม่ได้เกิดขึ้นด้วยผี

แล้วก็ความประพฤติที่อยู่ที่กินของมนุษย์
ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีวิญญาณจะขับไล่ได้นะฮะ

เราจะเห็นได้ชัดว่าการจัดพระราชพิธีหลวง

ไม่ได้ช่วยให้โรคหาเนี่ยหายระบาดได้นะฮะ

ยังให้โรคเกิดระบาดร้ายแรงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นด้วยพี่
อันนี้พระมหาภัยวันบอกอย่างนั้นแต่ก็อ้างแต่เรื่องความสบายใจอัตมาเห็นว่า
ควรระมัดระวังมากอย่าให้มันเรียกได้ว่าอย่าเมินเฉยตระหนักไอ้ตรงนี้ไม่ได้
ผู้สื่อข่าวรายงานนะฮะว่าภายในงานทำบุญฉลองสารา
การเปลี่ยนกำแพงหน้าแก้วซุ้มประตูหอระคังวิหารพระเจ้า
ทันใจวัดโป่งศรีจังหวัดแพร่เนี่ย มีการทำบุญตักบาทถวายพระตาหารเพล

รวมตัวคนอย่างนี้มันก็ไม่ควรนะฮะ เขาก็ไม่ได้ให้ไปรวมไม่ใช่เหรอเท่าที่อ่าน

นั่นน่ะสิแล้วเอาที่ไหนไปบอกว่ารวม
คืออันนี้ก็มันจะมีออกมาสองอย่างไง

พี่อ่านทีแรกก็ไม่รวมหรือมันมีที่จะไปรวมด้วย
พี่เอาจริงจริงอะพวกเราอะ
สมมุติมีพระสวดเพื่อความเป็นสิริมงคล

แต่ก็เราห้ามไม่ได้ไหมล่ะถูกไหม
หรือการชุมนุมของสงฆ์เยอะอย่างนี้

พี่สวดพระที่สวดที่มันไม่ได้สวดสองนาทีนะ สวดนาน
เสนอในแง่ของวิทยาศาสตร์เรื่องการสวดมนต์นะ

ให้พุ่งแน่วแน่แบบมีเป้าหมายไม่สเปะสปะ

คือเราไม่ได้จำเป็นต้องไปรวมกันเราสวดมนต์ของเราเองได้

สวดมนต์ออกเสียงจะให้เกิดขึ้นเสียงไปสู่อวัยวะภายในต่าง

มันมีผลต่ออวัยวะแต่ละอย่าง
ทั้งปอดตับกระเพาะม้ามลำไส้ต่างเนี่ยนะ

มันไม่ได้รักษาโรคแต่มันรักษารักษาใจ
ให้มีสติพอมีสติเราก็จะ
ไม่ว้าวุ่นกับโลกนี้หนักขึ้น

โป๊ปขอโป๊ปที่ที่วาติกันท่านก็จะเดินเพื่อส่งพลังเนี่ยนะฮะ
ส่งกระแสจิตส่งพลังให้กับเพื่อต่อต้านโลก

แต่ก็คือโป๊ฟรานซิสทรงเดินภาวนา

ก็มีภาพของท่านเดินด้วย

ว่าบางคนก็ถามว่ามันเหมาะสมไหมที่แบบโอเค

แต่เป็นก็การรวมของสงฆ์ด้วยเหมือนกันไง

แต่ว่าประชาชนไม่ควรจะไปร่วมกัน

อย่างที่หมอบอกตอนนี้คือให้อยู่ในบ้านก่อน

สวดที่บ้านเดี๋ยวเขาถ่ายทอดสดมาให้

นี้เปิดยื่นขอเงินประกันมิเตอร์ไฟผ่านออนไลน์

ที่เขาบอกว่าวันที่ ยี่สิบห้า มีนานะ
ไปเปิดยื่นขอเงินประกันมิเตอร์ไฟ

นายคมกฤษตันตวานิชเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับ
กิจการพลังงานก็เปิดเผยว่าหลักเกณฑ์เรื่องการคืนหลักประกันการใช้
ไฟฟ้าให้กับผู้ที่ ใช้ไฟฟ้าประเภทหนึ่งบ้านอยู่อาศัยและประเภทสอง
ก็คือกิจการขนาดเล็กมีผลบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบ มีนานี้
ก็พรุ่งนี้นะฮะและส่งผลให้การไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายได้แก่
การไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าภูมิภาค กิจการไฟฟ้าสวัสดิการกองทัพเรือ
จะต้องคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าดังกล่าว
เป็นจำนวน ยี่สิบสาม ล้านรายทั่วประเทศ เป็นวงเงิน สามหมื่นสามพัน ล้านบาท
อืม สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าต้องแจ้งความประสงค์ขอรับเงินคืน
และให้ผู้บริการไฟฟ้าคือหลักประกันการใช้ไฟฟ้า
ให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าโอ้โห ซับซ้อนเหลือเกิน
ที่วางหลักประกันตามประเภทของขนาดเครื่องวัดหน่วยไฟฟ้า
และจะไม่มีการเรียกเก็บเงินหลักประกันการใช้ไฟฟ้าจากผู้ที่ใช้ไฟฟ้ารายใหม่อีกต่อไป
ยกเว้นผู้ที่ใช้ไฟฟ้าประเภทหนึ่งและผู้ที่ใช้ไฟฟ้าประเภทสอง
ที่บอกไปแล้วนะฮะ คือบ้านอยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็ก
ซึ่งเขาจะเปลี่ยนไปเป็นผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทอื่นเนี่ย
ทางกกพและการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายได้หารือ
เตรียมความพร้อมเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าทั่วประเทศมาอย่างต่อเนื่อง
เริ่มเปิดให้มีการตรวจสอบสิทธิ์ตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้เป็นต้นไป
ทางช่องออนไลน์ก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการ

เนื่องจากยื่นผ่านระบบแอปพลิเคชัน

และอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่แล้ว

การขอคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าผ่านแอปพลิเคชัน
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้เป็นต้นไป
ก็ตั้งแต่เวลาแปดโมงถึงสามโมงครึ่งในวันทำการ
ก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนั้นจะเริ่มจ่ายเงิน

อย่างไรก็ตามผู้ที่ขอคืนเงิน
สามารถจะเลือกช่องทางการคืนเงินได้ สาม ช่องทางเชียวนะ

ก็คือ หนึ่ง บัญชีพร้อมเพย์ของผู้ที่ผูกหมาย
กับเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของผู้วางหลักประกัน
ช่องทางที่สองคือบัญชีธนาคารพาณิชย
ที่มีชื่อตรงกับผู้วางหลักประกันที่เข้าร่วมโครงการ
ก็มีธนาคารกรุงไทยไทยพาณิชย์กสิกรไทย
ส่วนช่องทางที่ สาม ก็ง่ายๆเคาน์เตอร์เซอร์วิส
แต่ว่าจำนวนเงินต้องไม่เกิน ห้าหมื่น บาทค่ะ

ไม่ได้ยื่นขออะไรเลย เนาะให้เขาไปเถอะ

เพราะต้องทำเรื่องทำยื่นขออะไรมากมาย
อะเราไปข่าวแบบว่าสบายกันบ้างนะฮะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยกู้ภัยมูลนิธิกระบี่

งูอีกแล้ว สบายตรงไหน
รับแจ้งว่ามีงูจงอางตัวใหญ่เลื้อยเข้าไปในบ้าน
บ้านหลังนี้คนถามเรื่องเลขที่ใช่ไหม

ตั้งอยู่บ้านอ่าวน้ำเมาหมู่ห้าครับ
หลังจากรับแจ้งจึงนำอุปกรณ์ในการจับงูในบ้านดังกล่าวเนี่ย
โดยนะฮะชั้นสองของบ้านเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จเลย

พบงูจงอางเนี่ยประมาณสามเมตรห้าสิบ สามจุดห้าเมตรนอนอยู่
เจ้าหน้าที่จึงจับตัวนำลงมาใส่กระสอบ
เออไปปล่อยเขาถูกต้อง ยังสร้างอยู่เลยอะบ้าน
กลับเข้ามาที่สวนยางเพื่อที่จะมานอนเล่นที่บ้านดังกล่าว
ซึ่งสร้างเป็นบ้านดินไงอันนี้เป็นบ้านดินไง
เมื่อมาถึงปุ๊บก็ขึ้นไปนอนอยู่ชั้นสองนะฮะของบ้าน

แล้วอยู่ดีเนี่ยก็รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างเนี่ย

เฮ้ย ยุยยุยยุย ดุย แล้ว ไงแล้วไง มี อะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมา ทับอยู่ที่หน้าอก
ปรากฏว่างูจงอังกำลังเลื้อยอยู่

พอสะดุ้งตื่นขึ้นมางูก็ตกใจเลื้อยเข้าไปซุก
งูตกใจ ของอะเออ พี่งูมันไม่ฉกก็บุญแล้วเนาะ
ตอนนั้นตกใจมากจึงกระโดดหนีบ้าน

เออ เขาก็สร้างเขาสวยงามนะเธอ นี่

ภาคใต้งูจงอางเยอะอะทำไมไม่รู้โดยเฉพาะสวนยางอะเรื่องเนี่ย

ที่เรื่องจำเลยรักไงก็นางเอกหนีพระเอกไม่ได้ก็เพราะ

ไปฟังเสียงเจ้าของบ้านเล่ากันสักนิดหนึ่งฮะ

นอนรับอยู่ครับ ครับเลื่อยขึ้น หน้าออกเลย ครับ ครับ นอนอยู่ข้างบนนี่ ฮะ เลยขึ้นบนตัวเลย แล้วซึ่งนำเบอร์เดียว ออกออกบอกผม
ลืมตาก็ มันมันก็ถอยหลังออกยังไง มันเลิก เห็นเห็น อ๋อมันกัดเลยถอยออกมา
ลวดจากจันทร์ร่องลงมาเลย
ลงมาเลยแต่มันก็ไม่หนีจนทั้งกู้ภัยไปจับได้ว่ะ

หน้าตาดีด้วยจริงแต่ไม่มีบ้านเลขที่ไง

สร้างเอาไว้พักเวลาไปกรีดยางอะไรอย่างนี้เหรอ?

จริงแต่มันไม่ฉกให้ก็บุญแล้วอะ
กู้ภัยเนี่ยบ้านดินเออยังสร้างอยู่ยังไม่เสร็จ นะ
เอ้าไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
จีนเปิดรับอาสาสมัครท้าตายหกเดือน

เขารายงานบอกว่าศูนย์วิจัยในเทศบาลนครเทียนจินของประเทศจีนเนี่ย
ร่วมมือกับสถาบันวิทยาศาสตร์การแพทย์ทหารของจีนนะครับ
ประกาศเปิดรับอาสาสมัครจำนวนมาก
เพื่อเข้าร่วมกระบวนการทดลองและผลิตวัคซีนต้านไวรัสโควิด

ซึ่งในปัจจุบันนี้วัคซีนนี้ยังไม่ได้รับการอนุมัติให้ใช้ในมนุษย์
แต่ผ่านการทดสอบในสัตว์มาเรียบร้อยแล้ว
ด้านหวังจุนจือ ผู้เชี่ยวชาญด้านการควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์ชีวภาพ
และนักวิทยาศาสตร์จากสถาบันวิทยาศาสตร์ของจีนเนี่ย
เขาก็เปิดเผยนะครับว่าขณะนี้ศูนย์วิจัยแล้วก็สถาบันวิทยาศาสตร์การแพทย์ทหาร
กำลังเดินหน้าผลิตวัคซีนถึงเก้าตัวด้วยกัน
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะฮะผ่านการทดลองในเบื้องต้นมาหมดแล้ว
และจะเข้าสู่กระบวนการทดลองทางด้านคลินิกกับมนุษย์

ซึ่งการผลิตวัคซีนของจีนนั้นนับว่าเร็วกว่าประเทศอื่น
และนับได้ว่าก้าวหน้ามากที่สุดในโลก
โดยวัคซีนตัวนี้นะครับออกแบบมาเพื่อให้ทำงานแบบเดียวกันกับเชื้อโควิด
คือการพุ่งตรงเข้าสู่เซลล์
แต่จะกระตุ้นให้ร่างกายมนุษย์นั้นผลิตภูมิคุ้มกันขึ้นมา

สำหรับอาสาสมัครที่จะเข้าร่วมโครงการทดสอบวัคซีน
จะต้องมีอายุ สิบแปด ปีถึง หกสิบ ปี
และไม่เคยมีประวัติเป็นโรคโควิด สิบเก้า มาก่อนครับ

ว่าเขาไม่มีคนผู้ติดเชื้อเพิ่มเลย

แต่จีนเขาส่งหมอเข้าไปช่วยอิตาลีนะ
ใช่ ชาวอิตาลีนี่แบบ พี่เอาง่ายๆดูสิ

ถ้าอายุมากกว่าหกสิบเจ็ดสิบคือไม่รักษาแล้ว

เพราะฉะนั้นอย่างที่วันนี้พี่หนุ่มพี่หนุ่มลงไอจี
คุณหมอหมอของประเทศไทยทุกคน

วันนี้คุณหมอพร้อมใจกันลงนะครับ
ว่าวันนี้หมอทำงานหนักที่โรงพยาบาล
เพื่อคนไทยทุกคนเพื่อคุณทุกท่าน
ขอคุณพักอยู่บ้านเพื่อพวกเราบ้างเถอะ

คนไทยทุกคนเรารู้ว่าตอนนี้พวกเรากลัวตายกันอยู่แล้วล่ะ

ด่านหน้าจริงที่เขามีพระคุณกับคนไทยคือหมอนะฮะ
คือถ้าไม่จำเป็นจริงก็อย่าออกไปข้างนอกเลย

ถ้าคุณรู้ว่านักศึกษาแพทย์บางคน

นักศึกษาแพทย์บางคนยังไม่จบเลยนะพี่

เนื่องจากบุคลากรทางการแพทย์มันไม่พออยู่แล้ว

ทุกคนเขาพร้อมใจที่จะขอเราแล้วนะครับ

ว่าหมอตอนนี้ทำงานหนักมากที่โรงพยาบาล

อย่างที่บอกว่าถ้าถึงเวลาปุ๊บ

เขาตรวจไม่ไหว เขาตรวจไม่ไหว

นี่คุณหมอที่แถลงข่าวสธ.

ถ้าคนไทยคนไทยเนี่ยจะเป็นหวัดประมาณ

แต่บริษัทเนี่ยไม่ได้หยุดใช่ไหมฮะ

คือคนที่ต้องทำงานก็คือต้องไปแหละ

พูดถึงบางคนที่ไม่ได้จำเป็น

อย่าไปหรือตอนนี้ผับเขาปิดแล้ว

มามีเป็นที่ชุมชนหรืออะไรอย่างนี้เยอะ

พิศนุโลกบอกเขาจะพร้อมจะปิดนู่นปิดนี่

ทุกอย่างเลยแต่ไม่ปิดผับ ปิดทุกอย่างแต่
คนไม่เห็นด้วยจะให้ปิดผับปิดสถานบริการอะไรอย่างนี้

น่าจะเป็นน่าจะเป็นที่ชุมชนหนักหน่อยนะ

ทุกอย่างมันอะไรช่วยกันได้คนละไม้คนละมือ

พิศนุโลกเขาขอสิบสี่วันก็ไม่ให้
เดี๋ยวก็ต้องดูกันต่อไปก็เป็นข้อกังขาเหมือนกันว่า

เพราะสถานบริการอย่างที่เราบอกตอนนี้เห็นไหมมันก็เป็นแหล่งแพร่เชื้อเหมือนกัน

คนละไม้คนละมือไม่ต้องไปรอให้ใครช่วยหรอก

ดีเจพี่อ้อยวันนั้นเขาเอามาเล่ามานำฟังแล้ว
เลยฮะเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง
ตอนนี้ปิดเมืองชนบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ในขณะที่เราอ่านข่าวกันอยู่เนี่ยหลังจากที่เจอโควิดหกคน
ติดโควิดรอผลชี้ชัดอีกเก้าสิบเจ็ดคน
นะครับแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรีเนี่ยแถลงสถานการณ์โควิด
ในพื้นที่เนี่ยยันติดเชื้อหกรายรอผลการพิสูจน์อีกเก้าสิบเจ็ดคน
ตอนนี้แน่นอนชนบุรีจะสั่งปิดผับสปา
โรงภาพยนตร์สนามมวยฟิตเนสนะฮะจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายขึ้น
พระหัสที่สิบเก้ามีนาคมเวลาห้าโมงเย็นคือปิดแล้วนะครับ
คุณเป็นไหมตอนนี้คือเราตื่นสมมุติตอนนี้
ผมรู้สึกปวดเมื่อยปวดหัวเนี่ยผม ผมระแวงติดโควิดปะวะอะไรอย่างเงี้ย ระแวง

วงไปหมดเลยเอ๊ะปวดหัวเป็นโควิดเปล่าวะหรือแบบอะไรอย่างนี้
ถ้าไอปุ๊บเอ๊ะเพราะอะไรจริง

ไม่หรอกเราอ่านข่าวทั้งวันด้วยแหละจริง

เมื่อกี้ตอนพักเบรกคุณโทรหายายหวน
บอกเออเดี๋ยวเอาปลาสลิดให้กับปลาสลิดมาส่งใช่ไหม
แต่คนแต่คนส่งเนี่ยเขาเป็นโควิดเปล่า
ฉันฉันก็สั่งไลน์แมนกินอาหารนะ
ฉันก็ไม่ออกไปไหนนะฉันก็ระแวงเหมือนกันนะ

ฉันสั่งปลาสลิดยี่สิบโลเตรียมไว้ก่อนแล้ว
ใครไม่ตุนฉันขอตุนไว้ก่อนแล้ว

ท่านผู้ชมฮะทำเอาตกออกตกใจกันยกใหญ่เลย
พี่อ้อยนภาพรได้โพสต์ภาพรถยนต์ตัวเองประสบอุบัติเหตุยางแตก
ซ้ำยังมีรถคันอื่นพุ่งมาชนท้าย

ช่วยเหลือบริเวณหลักกิโลเมตรที่แปดสิบเจ็ดขาเข้ากรุงเทพ

เขาบอกมดดูสิแล้วแบบรถยางมันบี้ขนาดนี้เลยพี่

เขาบอกช่วงวันหยุดเนี่ยพาครอบครัวไปเที่ยวครอบครัวไปเที่ยว

ขณะกำลังขึ้นสะพานได้ยินเสียงดังปั้ง
นึกว่าตนเองขับรถไปเกี่ยวอะไรมา

จึงพยายามประคองรถชิดขอบทางให้มากที่สุด
แล้วก็ลงมาจากรถเนี่ยเพื่อเช็คสภาพ

พุ่งชนท้ายเรียบร้อยแล้ว

เออไม่ได้ชนกลางคันก็ไม่ได้ชนกลางกระบุญแล้วพี่

สินใจโพสต์ภาพหลังจากที่เกิดเหตุไปแล้วสามวันเนี่ย

แล้วก็ตั้งใจจะโพสต์เป็นอุทาหรณ์ให้กับคนใช้รถใช้ถนนเนาะ
พี่อ้อยช่าง ใจดีจัง ขนาดนางเป็นคนที่แบบว่า
กลัวคนจะตกใจมีสติดีอะ

เอ้ยข้ามทะเลสิบสองเกาะเดี๋ยวกลับมา อย่ามาคลอง

นี่เขาเป็นคนที่รักโรคนะ
รักโรครักแบบสอสลากะลัน

เขาก็บอกว่าเขาไหว้คนเดียวน้องไม่ต้องเป็นร่วมไหว้กับเขานะ
ว่ายน้ำ ข้ามสิบสอง เขาไม่ให้รวมตัวกันนะ
ตั้งแต่แรกแล้วผมต้องเชียร์กันได้
โดยเริ่มจากจังหวัดสุราชบริเวณท่าเรือดอนศักด

ไข่นุ้ย ตัวมันขาวกลายเป็นตัวดำดำ
ฐานทัพเรือรวมระยะทางแปดสิบสองกิโลเมตร

ตั้งเป้ายอดบริจาคไว้ที่ ห้าสิบ ล้านบาท
เพื่อสมทบทุนซื้ออุปกรณ์การแพทย์และเครื่องมือแพทย์
และช่วยเหลือสัตว์ทะเลและโรงพยาบาลริมชายฝั่ง

เจ้าตัวและทีมงานได้รับบาดแผลที่ขาและเท้า

ตอนนี้เขาบอกว่าจะโอนได้ที่ไหนเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูแล้ว

แต่ว่าตอนนี้คุณม้าออนภาส่งข้อความเข้ามาหาผม
ผมบอกปวดตัวเหรอแกเป็นแน่บอกคิดถึงนะทุกคน

เพราะฉะนั้นคุณยังไม่จำเป็นที่ต้องมาในรายการนี้นะฮะ

โอ้โห แต่ไม่ให้มานี่เขาพูดวันที่แปด เหลือถึงถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดพี่มา ไปดูหลานดีกว่า เออ ไปดูดีแลนกับเดมี่

เนี่ยนะครับล่าสุดนะครับหลายคนก็โล่งอกแล้วนะฮะเพราะว่า

ตาคุณยายนะครับก็ลงรูปน้องเดมี่นะครับเห็นไหมล่ะน่ารักมาก ตา

ก็คือน้องก็อยู่ในความดูแลของคุณตาแล้วก็คุณยายปกติดีนะฮะ

ตัวใหญ่นะเด็กตัวใหญ่นะเด็ก
ยายก็ดูแลเนอะคุณแมททิวก็บอกคิดถึงลูกมาก
แมทเป็นคนส่งลูกชายเองเช้าเย็นนะ
เช้ามาปุ๊บจะต้องเป็นคนไปส่งลูกอะไรทุกเช้านะ

โอเคนะครับก็คุณมดดำเดี๋ยวก็คงมีคนไปส่งปลาสลิดให้คุณ

พรุ่งนี้เดี๋ยวให้พวกคุณจัดรายการกันนะฮะ

พรุ่งนี้ฉันไม่ว่างหนึ่งวันให้ อาจจะไม่ได้มาพรุ่งนี้

เดี๋ยวเราจัดจาก